การจะเอาคนนอกมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ช่วยบอกหน่อย ว่าจะเอามาในสถานการณ์ไหน
สสทั้งสภาถ้าไม่มีชื่อปรากฏแจ้งกกตไว้ก่อนเป็นนายกไม่ได้
อันนี้อันนี้ผิดหลักประชาธิปไตยโดยสิ้นเชิง
ร่างเขียนรัฐธรรมนูญออกมาโดย ไม่ไว้วางใจประชาชน
บวกกับไม่วางไม่ไว้วางใจนักการเมือง
ฝ่ายกรรมาธิการเนี่ยเขาพูดด้วยเหตุด้วยผล
ให้ประชาชนได้รับรู้ว่าที่เขาคิดอย่างนี้ เพราะอะไร